แต่ถ้าใครเจองูแบบนี้ก็จะต้องจับงูถูกไหม
ปล่อยให้คืนสู่ธรรมชาติไป
แต่วิธีการจับงูมันไม่ใช่ว่าจะง่ายใดเสมอไป
มันมักจะมีความอลละหมานอยู่ค่ะ
เราก็เลยรวบรวมความอลละหมานของการจับสัตว์มาให้ดูกันแบบเต็มๆเลย

เจอสัตว์ไม่ได้รับเชิญเข้ามาบ้านบ้าง
อยู่ใต้ท้องรถบ้างอยู่ในจุดที่ไม่อยากให้อยู่บ้าง
งานนี้เจอแล้วก็ต้องจับ

บอกเลยโอ้โหอลละหมาดน่าดู
ไม่เชื่อไปดูแต่ละตัวที่ชาวตลอดข่าวเขาเจอกันเลยครับ
วินาทีโอละหมาดแรกเมื่อกู้ภัยวงแตก
เพราะต้องจับตัวเงินตัวทองไซยักษ์
งานนี้บุกไปที่จังหวัดฉะเชิงเซา
เพราะเจอตัวเงินตัวทองไซส์ยักษ์
ลักลอบเข้าไปในบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับสิบ หมู่ สาม ตะบนท่าข้าม
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
กู้ภัยเข้าไปล้อมจับอย่างทุลักทุเล
เพราะว่าพอใช้บ่วงคล้องคอมันได้

ทำให้มันวิ่งหนีตะเลิศ
กู้ภัยต้องเหนื่อยวิ่งตามจับกันรอบบ้าน
แถมงานนี้ทำเอาวงแตก

เอานู่นเอานู่น เฮ้ยมาดิ เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน
เอาไว้เร็วเอาไว้เร็ว เอาเอาไว้ไว้โอ้ยโอ้ย
โอ้โห วงแตก
ไปตามตามกันจนไม่รู้ว่าใครจะจับใครซะแล้วล่ะครับ
โหเห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชม
กว่าจะจับได้เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ
แต่สุดท้ายจนมุมที่หน้าประตูบ้าน
เจ้าหน้าที่จึงจับใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
อีกหนึ่งความโอละหมาเพราะต้องจับตัวเงินตัวทอง
วุ่นทั้งถนนแบบนี้
แหมวุ่นทางถนนเพราะคุณตัวเดียวเลยนะครับ
งานนี้ดูท่าพี่ตัวเงินตัวทองจะดุเอาเรื่องพอสมควรนะครับเนี่ย
ซึ่งนาทีลุ้นระทึกนี้เกิดขึ้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

เขตลาดพร้าวกรุงเทพ
มีตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งมุดอยู่ใต้ท้องรถเก๋งหน้าห้าง
งานนี้ก็เลยต้องจับพี่เขาออกมาดึงยุดฉุดกระชากันอุตลุด
แต่บอกเลยว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
เพราะดูท่าพี่เขาเนี่ยโอ้โหดูเอาเรื่องแถมนอนเย็นอยู่ดี
เอ้าโดนลากออกมาบนถนนแบบนี้โอ้โห
ดูสิฮะก็เลยพยายามจะแว้งกัดแบบนี้เพราะความน่าโมโห
งานนี้ทำให้คนจับถึงกับล้มไม่เป็นท่าเลย
ปล่อยหางหลุดมือก่อนที่เจ้าตัวเงินตัวทอง
จะหนีไปซุกอยู่ที่สวนหย่อมหน้าห้าง
สุดท้ายก็ต้องรอให้ผู้ชำนาญการพิเศษอย่างเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับต่อไป
อีกหนึ่งวินาทีอลหมาดเมื่อต้องจับงูแต่ถุงดันเล็กกว่าตัวซะนี่
เหตุนี้เกิดขึ้นที่บ้านทุ่งตำเสาบ้านสวนเทศ
ขณะที่รถแบ็คโฮกำลังขุดลอกคูระบายน้ำเพื่อวางท่อระบายน้ำใหม่
แต่ก็ต้องตกใจเมื่อพบกับงูเหลือมตัวใหญ่ความยาวกว่าสี่เมตรโอ้ยโตอ้วนจ้ำม่ำ
หลบอยู่ในท่อระบายน้ำงูเหลือมเลยตกใจพยายามเลื้อยขึ้นจากคูน้ำมาบนถนนครับ
แต่เอ๊คนขับรถแบ็คโฮก็พยายามใช้แขนรถลากกลับไปในคูน้ำ
เพราะกลัวว่าเอ๊ะถ้าหากวิ่งขึ้นมาบนถนนแล้วก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อรถที่สัญจรไปมา
และอาจจะทำให้งูเหลือมเองโดนรถทับบาดเจ็บได้
ไม่รอช้าก็เรียกพี่กู้ภัยมาช่วยจับ

ใช้เวลากว่ายี่สิบนาที
เพราะถุงนั้นเนี่ยดันเล็กกว่าตัวงูซะได้

แหมเห็นแล้วหัวจะปวดนะครับ
ก็ตัวพี่งูเขาตัวเบอร์เรอขนาดนี้
จะจับลงถุงที่เล็กกว่าตัวมันก็เหนื่อยนะสิครับ
สุดท้ายพี่กู้ภัยก็แก้ปัญหาได้โดยมัดกระสอบที่ใส่งูเหลือม
ห้อยประตูท้ายรถไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยความเรียบร้อย

บอกเลยว่าแต่ละตัวแต่ละช็อตความโอลหมาดในการเจอแล้วจับนั้น
สร้างความระทึกคลึกโครมจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
แต่สุดท้ายทุกตัวก็ถูกนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ว่าแต่ไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมานะ